ไปต่อที่คลิปที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะรถเก๋งคันหนึ่งโอ้โหขับคดเป็นงูเลย
ตกลงเป็นรถหรือเป็นงู เป็นรถแต่มันขับคดเป็นงู
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาสุดท้ายแพ้ภัยตัวเองเครื่องพังไปต่อไม่ได้
ไหนดูซิ นี่นี่นี่นี่เอาซ้ายมาสักพักหนึ่งอะอาจจะไปขวาอีกที
โอ้โหไม่รู้พี่แกมายังไงอะนะ
ควันรถเขาก็ดูดูเหมือนออกมาแปลกๆเหมือนกันเนาะท่อไอเสีย นี่นี่นี่คนขับ
คนขับตามมาลุ้นตลอดเส้นทางนะครับนะมีเสียงภาคด้วยนะในคลิปเนี่ยผู้หญิงอะนะ
ขับอะไรล่ะ เขาเมา เขาเมา เขาจะชนคน
เขาเมาเขาชนจะชนคน
เนี่ยครับเขาเมาเขาจะชนคนนะ
คนขับตามเขาก็ขับไปประคองไปอะ
คือไม่กล้าจะแซงไม่รู้จะยังไงก็ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ
สุดท้ายเคราะห์ดีครับรถเก่งคันนี้สุดท้ายคือเสียเองครับ
เสียกลางทางเหมือนเครื่องพังขับต่อไม่ได้

ทำให้เจ้าของรถที่ขับตามมาพร้อมกับพลเมืองดีเนี่ย
ก็เข้าไปช่วยสามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้
นำตัวคนขับรถเก๋งคือสุดท้ายเมาครับ
ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรใช่ไหม เมาอย่างหนักมากนะฮะ
แล้วเอาเอาตัวคนขับรถมานั่งข้างนอก
เออคือเมาแล้วไม่ไหวแล้วนะทีมข่าวก็เลยตรวจสอบไปบอกว่าเนี่ยนะเขาไปคุยกับผู้ชายเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาไปช่วยคนขับที่เมาออกมาได้เหตุการณ์
มันเกิดขึ้นที่ครองสองที่ปทุมคนขับเมาหนักมากก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าเห็นว่ารถคันนี้ขับไปครูดกับกำแพงมาก่อน
นะฮะพอเอาตัวคนขับออกมาได้ก็รอญาติมารับ
สอบถามไปสอบถามมาเลิกงานกะดึกมา
พอเลิกงานเหนื่อยไปกินเหล้ากับเพื่อนจนถึงเช้าเลยครับ

อยากให้มันแบบผ่อนคลายก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนมา
กลับแทบเกือบจะไม่ถึงบ้านนะครับ เออนะฮะ เดี๋ยวก็นอนยาวหรอก
หนีไม่ลงคลองไปเอาอีกหนึ่งคลิปไปดูเลยฮะ
เป็นคลิปที่มาจากรถคันหนึ่งเป็นรถแจ๊สนะครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะจะมีกระบะที่เขาเสียหลักพุ่งมา
ดังแบบนี้เลยครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคนในรถเจ้าของคลิปเสียชีวิตไปหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บยกครัวเลยครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสองเลนอยู่ระหว่างการก่อสร้างบนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองสายนครพนมสกลนครที่จังหวัดนครพนม
สภาพรถดูสิครับ คนขับรถกระบะต้นเหตุคือนายคัมภีร์ศรีนาแคอายุ สามสิบห้า ปีเป็นช่างก่อสร้างที่กำลังปรับปรุงถนนเส้นนี้แหละ เออ อืม
นะฮะส่วนรถเก่งอ่าเป็นแจ๊สเคราะห์ร้ายคนขับคือนายวิทยาราชบัณฑิตอายุห้าสิบปีบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถ
เบาะหน้าข้างคนขับมีร่างของนายพิษอายุแปดสิบปีซึ่งเป็นพ่อของคนขับนี่แหละ เสียชีวิต
เพราะจากภาพที่เห็นนะรถกระบะคันนี้มาที่บ้านด้านซ้ายของรถแจ๊สเต็มเต็ม ใช่ค่ะ
ทำให้พ่อของคนขับที่นั่งมาอยู่ข้างซ้ายเสียชีวิตเลยครับนะฮะ
ส่วนที่เบาะหลังก็มีคนเจ็บคือลูกชายกับลูกสะพ้ายนะฮะแล้วที่สำคัญลูกสะพ้ายเสียชีวิต
ไม่ใช่สิอ่าเป็นเป็นลูกชายกับลูกสะพ้ายของผู้ตายอ่า
ก็คือทางด้านของพ่อของคนขับนะฮะก็บาดเจ็บสาหัสด้วยเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์นี้ก็บาดเจ็บกันไปสามแล้วก็เสียชีวิตหนึ่ง
เพราะว่ารถแจ๊สนั้นมีคนขับมาทั้งหมด อ่าสี่คนด้วยกันที่นั่งมานะครับเนี่ยฮะ
โอ้เป็นเหตุการณ์น่ากลัวมากนะครับ อืม